เดี๋ยวดูความคืบหน้าเหตุการณ์นี้หน่อย
นะฮะเหตุการณ์ที่เมื่อวานนี้ตำรวจเนี่ย
พยายามไล่จับกลุ่มตัวผู้ชายคนหนึ่ง
ขี่จักรยานยนต์แหกด่านตรวจ
จักรยานยนต์คันนี้ไปเลยนะฮะแต่สุดท้าย

เราเอง เฮ้ยเอา เอา
กระทืบไปแล้ว เอาลงมาซัดหัว เอารถล้ม

ไปแล้วมันไปแล้ว หนักอะกูบอกเลยว่าหนักอะ มันไปแล้ว
เหตุการณ์เกิดขึ้นในพื้นที่ปฐุมธานีนะฮะ
มีคนที่ถ่ายคลิปเอาไว้ได้
เนี่ยเสื้อน้ำเงินคนนี้เนี่ยไม่น่ารอด
แต่สุดท้ายรอดนะฮะ
ทั้งที่โอ้โหนี่ล็อกคอขนาดนี้แล้วมีตำรวจขี่จักรยานยนต์ประกบอีก นี่
คนถ่ายคลิปเขาก็ลุ้นอยู่ว่ารถใครจะล้ม

ใช่ค่ะคือตำรวจบอกว่าคนร้ายคนนี้ค่อนข้างจะตัวใหญ่ค่ะพี่อุ๋ย
รูปร่างสูงใหญ่ขนาดตำรวจขึ้นซ้อนแล้วล็อกคอยังเอาไม่อยู่เลยอะ
แล้วจังหวะตรงนี้ล้มรถตำรวจล้มแล้วผู้ชายคนนี้ก็ขี่รถฉีกซ้ายไป
แล้วรอดไปเฉยเลยหนีตำรวจไปได้ไม่น่าเชื่อนะ
ตอนที่ฉีกซ้ายออกไปเนี่ยฝั่งซ้ายของถนนเนี่ยคือคนนี้เขาก็รถเก่งคันนี้เขาก็ถ่ายคลิปมันก็ไม่เห็นละ
แต่เอาเป็นว่าผู้ชายคนนี้หนีไปได้
จนตอนนี้ยังไม่รู้เลยค่ะว่าผู้ชายคนนี้คือใครแล้วก็ยังจับไม่ได้ด้วย
ขอดูคลิปให้สุดไปเลยนะเนี่ยตอนตอนที่ออกซ้ายไปอะ นะแล้วกล้องมือถือตรงนี้เขาก็ถ่ายไม่ไม่ไม่เห็นแล้ว
นี่จังหวะตรงนี้นะฮะ นู่นไปนู่นแล้วก็เอาเป็นว่าผู้ชายคนนี้ ไปได้ หนีไปต่อได้ เลยมุมกล้องไปแล้วใช่
เหตุการณ์ตรงนี้นะครับ ทางสภประตูน้ำจุลาลงกรณ์นะครับ
บอกว่าตำรวจสายตรวจที่กระโดดเกาะ ผู้ชายคนนี้ไปเสื้อน้ำเงินคนนี้เนี่ย
น่าจะเป็นพ่อค้ายาบ้าเพราะแหกด่านตรวจแถวปากซอยโรงเรียนทองภูลอุทิศ
ถนนพระหลโยธินขาเข้านี่ฮะกอดลัดฟัดเวียงไปถึงขึ้นสะพานปทุมธานีสอง
แล้วก็หนีไปได้ ล่าสุดเมื่อวานตำรวจก็ชี้แจงเบื้องต้นแล้วนะครับ
บอกว่าผู้ชายคนนี้เนี่ยตอนผ่านด่านตรวจเนี่ยโยนยาบ้าทิ้งด้วยนะครับ
วันนี้ผู้สื่อข่าวของเราไปตามความคืบหน้าที่สพประตูน้ำจุลาลงกรนะครับทุกผู้ชมครับ
นี่ตอนไปถึงนี่ตำรวจเขาซักซ้อมแผนการสกัดรถคนร้ายอยู่พอดีเลย
ไม่รู้ว่าสืบเนื่องจากเหตุการณ์เมื่อวานหรือเปล่านี่ฮะ มีการใช้แผนใช้เครื่องมือดักขวางหน้ารถอะไรพวกนี้ด้วย
เหมือนกับเป็นการทบทวนนะซ้อมแผนยุทธวิธีในการสกัดจับคนร้าย
นี่ฮะ พันตำรวจเอกอภิชาติทองแพรพุ่มกับการสพประตูน้ำจุฬาลงกรณ์บอกว่า
จากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยวันนี้ตำรวจก็ประชุมจริงนะฮะ
ประชุมซักซ้อมยุทธวิธีสกัดจับคนร้ายเพื่อนำมาถอดบทเรียน
เกี่ยวกับการดำเนินการตามขั้นตอน คือผู้กำกับการสภ.ประตูน้ำจุฬาลงกรณ์บอกว่า
เน้นย้ำเจ้าหน้าที่แล้วว่าถ้าเจออย่างนี้เนี่ย อันดับแรกเนี่ยที่ต้องทำเนี่ย
คือต้องพยายามทำให้คนร้ายเนี่ยดับเครื่องรถก่อน

อย่างเช่นอาจจะต้อง เอื้อมมือไปบิดกุญจงกุญแจไปดับเครื่องอะไรประมาณอย่างนั้น
นี่ไม่งั้นมันก็ไปของมันได้ต่อนี่นะฮะ
ทางตำรวจบอกว่าชุดสายตรวจตอนนั้นตั้งจุดตรวจอยู่นะครับ
แล้วคนร้ายเนี่ยขี่รถผ่านมาบอกให้หยุดตรวจค้น
คนร้ายก็หยุดนะเปิดเบาะรถจักรยานยนต์เหมือนจะให้ตรวจค้น
แต่กลับกลายเป็นว่าโยนของในมือทิ้ง
พอตำรวจเห็นโยนอะไรทิ้งเนี่ยก็จะไปดูว่าโยนอะไรทิ้ง
คนร้ายอาศัยจังหวะนี้ปิดเบาะรถแล้วก็สตาร์ทเครื่อง
แล้วก็ขี่รถหนีดาบตำรวจกิตยุทธ์อัคคณิมาตร
พบหมู่ป้องกันและปราบปรามสพประตูน้ำจุลาลงกร
ก็เลยตัดสินใจกระโดดขึ้นซ้อนท้ายล็อกคอไว้เพื่อทำให้หยุดรถ
แต่ก็อย่างที่เห็นในคลิป คนร้ายก็หนีไปได้
สิ่งของที่โยนทิ้งเอาไว้ก็คือยาบ้าหนึ่งร้อยหนึ่งเม็ดนะครับท่านผู้ชมครับ ส่วนเรื่องการติดตามคนร้ายเนี่ยทางขอเวลาตำรวจให้ทำงานนิดนึงนะครับเพราะเบื้องต้นในการเช็คทะเบียนหรืออะไรเนี่ยมันยังไม่ตรงกับข้อมูลที่เขาใช้ นะครับก็เดี๋ยวมันน่าจะไม่ใช่ข้อมูลที่
น่าจะเป็นคนนอกพื้นที่ก็เดี๋ยวขอเวลาตำรวจทำงานนิดนึง
อ้าวเราก็พยายามลงพื้นที่ไปดูว่าจะหลบหนีไปทางไหนแบบไหนอะไรยังไงบ้างนะครับทุกผู้ชมครับ
ที่ลงพื้นที่ไปในคุณนริชาวนะฮะ
วันนี้ก็พบว่าเจ้าหน้าที่ก็ยังมีด่านตรวจอยู่หลายจุดนะฮะ
และล่าสุด มีรายงานว่าตำรวจสามารถติดตามจับกลุ่มตัวผู้ชายคนนี้ได้แล้ว

สดร้อนเลยนักข่าวของเราเพิ่งส่งข้อมูลมาเมื่อสักครู่นี้เอง

ค่ะตำรวจบอกเขาตัวใหญ่เลยเอาไม่อยู่ขนาดล็อกคอก็เอาไม่อยู่
โอ้โหเนี่ย ก็อย่างที่ตำรวจเขาทำวันนี้แหละคงต้องซักซ้อมแผนยุทธวิธีกัน
ใช่ไหมไม่งั้นเวลาเจอแบบโอ้โหเหตุการณ์ซึ่งหน้าอย่างนี้เนี่ยเอาไม่อยู่นะฮะ
ใช่คือตำรวจเองก็อันตรายนะถ้าเกิดแบบเป็นอย่างที่เห็นในคลิปภาพเมื่อสักครู่นี้
นี่เกิดมันมีบกมีปืนชักปืนขึ้นมายิงขึ้นมานี่ยุ่งอีกนะ